เหล้าถูกขโมยใช่ไหมคะแต่ขวดเหล้าที่โคราชเนี่ย
มันมาตั้งวางอยู่ข้างกำแพงวัดคุณผู้ชมเฮ้ยแล้วมันเป็นขวดที่ใหญ่มากเลยนะคะ
มันไม่ธรรมดายังไงไปดู ไปค่ะคุณผู้ชมไปณพื้นที่แห่งนี้นะคะ
อยู่ที่ตำบลกระทุ่มรายอำเภอประทายจังหวัดนครราชศรีมา โอ้โห
ไงอย่างนั้นต้องตั้งใหญ่แบบนี้ให้เห็นเด่นเป็นสง่า
สูงประมาณห้าเมตรนะคะขวดเหล้าเนี่ยนะคะเขาเรียกว่า
มันเป็นจุดสะดุดตาจริงใครที่ขับรถสัญจรไปมาเนี่ยต้องสังเกตเห็นแน่นอน
และจากการที่ไปสอบถามนายเอกชัยแขวงนอกซึ่งเป็นชาวบ้านในพื้นที่เขาบอกว่า
รูปปั้นขวดเหล้าเนี่ยเป็นไอเดียของท่านเจ้าอาวาสวัดบ้านเข้าค่ะ
ที่ท่านต้องการปลูกจิตสำนึกเตือนประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนนที่ผ่านเส้นทางนี้ให้ขับขี่ด้วยความระมัดระวัง
เพราะมันเป็นทางโค้งไงจุดนี้มันก็จะเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง
เหมือนเป็นการเตือนแหละว่าหนึ่งไม่ควรดื่มสุราในขณะขับรถ
เพราะอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุอาจจะทำให้บาดเจ็บเสียชีวิตได้นะคะ
แล้วต้องบอกนะว่าหลังจากที่มีการตั้งรูปขวดเหล้านี่แล้ว
อุบัติเหตุลดลง ถือว่าได้ผลเลยสำหรับแนวคิดนี้
ก็ดีนะเห็นตอนกลางวันมันก็ระลึกถึงดี
แต่ตอนกลางคืนก็ดูแหม่งนิดนึงนะ
คิดมากคิดมากให้ดูเป็นเครื่องเตือนใจแล้ว
เพราะว่าเวลาเราดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอลเข้าไปมันจะทำให้เราขาดสติ
พูดง่ายปีใหม่นี้เมาไม่ขับครับ